อย่างท่านนี้ลงไปจะซื้อกาแฟ
ห้างสรรพสินค้าย่านรามคำแหง
ปรากฏว่าเธอถูกจับหน้าอกฮะ
แล้วไม่ได้ถูกจับครั้งเดียวด้วยฮะ พี่เห็นหนูทำอะไรไหม เออหนูเดินมาตั้งแต่ทำแต่มันจับนม อยู่ดีๆเดินมาซื้อกาแฟทำมือจะมาจับนมพี่ยังว่าเห็นไหมอยู่ว่าหนูเดินมาหนูอยู่ดีพี่เห็นไหมมันจะกระโดดมา ไม่เห็น พี่มาคนเขานะครับ อะไรมึงมาจะมาจับนมกูเมื่อกี้
โอ้โหเธอคงโกรธและตกใจมากนะ
นี่คือแบบยิ่งว่าเหมือนยิ่งยุเลย

คือคุณนราพัฒน์ฤทธิเต็มหรือว่า

เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าของวันที่หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
เธอไปซื้อกาแฟที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรามคำแหง

มีผู้ชายคนนี้สวมเสื้อสีเหลืองเข้ามาประชิดตัว

แต่เคราะห์ดีนะฮะเธอเนี่ยหลบทันเลยไม่โดนนะครับ
และด้วยความตกใจจึงตะโกนด่าออกไปนะครับ

แล้วก็พยายามจะจับหน้าอกเธออีกหลายครั้ง

สุดท้ายเธอต้องเรียกตำรวจสนบางชันนะฮะ
ให้มารับตัวชายคนดังกล่าวไปนะครับ
หลังจากนั้นเธอก็โทรกลับไปที่สอนอบางชัน

ในตัวผู้ก่อเหตุไม่มีเอกสารอะไรเลยสักอย่าง
เงินติดตัวก็ไม่มีมือถือก็ไม่มี

มีคนผ่านมาเห็นแล้วรู้จักบ้านของผู้ชาย

ตำรวจก็เลยพาไปส่งบ้านนะครับ

ผู้ชายคนนี้เป็นคนสติไม่ดี

แล้วก็เพิ่งจะหนีออกจากบ้านไป

ยังยืนยันว่าในวันก่อเหตุในวันที่เกิดเหตุเนี่ย

เธอไม่ได้แต่งตัวล่อแหลมเลยนะ
คือคุมยันข้อมือกับข้อเข่าน่ะ
เสื้อ ก็แขนยาวนี่ฮะ เสื้อ แขนยาว แขนยาวขายาวนี่ ค่ะ
กระโปรงก็ยาวคุมเข่านะครับ
ขณะเดียวกันพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่เห็นเหตุการณ์

ผู้ชายคนนี้เหรออันนี้ญาติต้องระวังนะ
ญาติต้องระวังไว้เลยถ้ามีพฤติกรรมพฤติการแบบนี้นะ
คือไล่จับหน้าอกผู้หญิงมาแล้วหลายลาย

นี่คือถ้าเจอผู้หญิงแต่ถ้าเจอผู้ชายนะ
แล้วถ้าเขาไม่ยอมขึ้นมาล่ะ

เอาฟังคุณสุภาพสตรีเล่าหน่อยฮะ
ผู้ชายคนนี้ก็กระโดดมาใส่เราเลยทำมือแบบเนี้ยค่ะ
แบบ สองข้างค่ะทำมือเหมือนบีบอะค่ะ
อืมอืมค่ะ ทีนี้เราก็ถามว่าเฮ้ยมึงทำอะไร
หนูก็วิ่งไล่กับคนนั้นประมาณห้าหกรอบได้วิ่ง

ทีนี้มันวิ่งตามไม่ทันพอวิ่งตามไม่ทันปุ๊บ

ขึ้นไปเอามือถือมาแม่บอกว่าให้กลับบ้าน
ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเพราะมันเป็นคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็เลยคิดว่าไม่เอาแม่เดี๋ยวมันไปทำคนอื่น
ต่อก็เลยไปเอามือถือแล้วก็ลงมาถ่ายแล้วก็ด่ามันในคลิปอะค่ะ
โอ้ใครเจอแบบนี้ก็ตกใจนะคะกลัวเลยนะคะ